จังหวัดนะครับรอยต่อระหว่างขอนแก่นกับชายภูมิ
ต้องช่วยกันออกตามล่าในอ้วน
นะฮะเป็นผู้ต้องหาไปก่อเหตุกระทำชำราว
เด็กอายุสิบเอ็ดปีหลังจากที่ไปกินเหล้ากับพ่อ
ของเด็กพ่อของเด็กเมาไปออกอุบาย
พาเด็กไปซ่อมโทรศัพท์ไปซื้อมือถือใหม่
สุดท้ายพาเข้าไปที่วัดร้างแล้วก็กระทำชำราวนะฮะให้กินยายาบ้าเข้าไป

กินเหล้าขาวไปสามขวดโอ้โหกระทำแบบนี้ได้ยังไงนะฮะ
ตอนนี้ยังตามจับกลุ่มตัวอยู่นะครับ
ตำรวจกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดชายภูมิกว่าสามสิบนาย
เริ่มจากฝั่งอำเภอหนองสังตำบลหนองสังอำเภอแก้งคอง
ชายภูมิก่อนรวมไปถึงก็มีกำลังตำรวจจาก
สพแก้งคอสพนสังชุดชรบหมู่บ้าน
ช่วยกันปิดล้อมทั้งตำบลครับนะก็เริ่มจากฝั่งหลังหมู่บ้านของในอ้วนก่อน
นะฮะก็เป็นไร่อ้อยทุ่งนาแล้วก็ไร่มันสัมปะหลังเดินปูพรมกันไปรัศมีสองกิโล
แล้วก็เดินเท้าขึ้นไปยังภูผาแดงนะเป็นเดินเท้าจากจุดที่เป็นเถียงนาที่เขาจี้เด็กไปด้วยเนี่ยนะฮะ
ที่นายอ้วนเนี่ยกระทำชำราวเด็กเป็นจุดสุดท้ายก็เดินไประยะทาง ห่างจากภูผาแดง
ก็กระจายกำลังกันนะฮะฝั่งเชิงเขาบนเขาแล้วก็ฝั่งอำเภอมันจากคีรี
เพราะว่าคาดว่าในอ้วนไปหลบซ่อนตัวอยู่บนเขา
หรืออาจจะข้ามฝั่งไปทางจังหวัดขอนแก่นแล้วนะในฝั่งของอำเภอมันจาคิรีด้วย
ก็ไปดูชมหน้ากันหน่อยเผื่อคุณผู้ชมที่ชมข่าวอยู่เห็นบ่อแสของในอ้วนคนนี้
ชื่อจริงคือนายประธานวังศร นะครับอายุห้าสิบปีเป็นผู้ต้องหา
คือเขาเพิ่งจะพ้นโทษมาจากเรือนจำหลายคดีครับแล้วก็มาก่อเหตุล่อลวงเด็กไปกระทำชำราวอายุสิบเอ็ดปีเนี่ย
นะฮะที่ชายภูมินะฮะตอนนี้ศาลได้ออกหมายจับไปแล้วแต่ว่ายังจะตามจับกลุ่มตัวไม่ได้
กลับไปดูว่าต้นสายไปเหตุมันเกิดได้อย่างไรนะฮะวันเกิดเหตุคือสิบหกสิงหาคม
อ้วนเนี่ยนะฮะก็ไปดื่มเหล้ากับพ่อของเด็กพ่อเด็กก็เมาจนหลับไปไม่รู้เรื่องอะไร
จากนั้นออกอุบายครับชวนเด็กคนนี้อะเดี๋ยวเดี๋ยวน้าจะพาไปซ่อมมือถือแล้วกันอะ
ก็ปั่นจักรยานกันไปไปร้านซ่อมโทรศัพท์มือถือแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะซื้อเครื่องใหม่ให้
เด็กก็ไปด้วยนะฮะแล้วจุดนี้ภาพวงจรปิดของร้านจับภาพไว้ได้
นะฮะว่าเขาขี่รถกันมาจากนั้นตอนสิบโมงห้าสิบวนกลับไปรับมือถือที่ซ่อมเอาไว้
แต่เจ้าของร้านบอกว่าซ่อมยังไม่เสร็จเอาก็ขี่รถกลับไป
อันนี้คือภาพวงจรปิดเห็นชัดเจนว่านายอ้วนมากับเด็กนะครับ
ขากลับในอ้วนขี่รถจักรยานยนต์มุ่งหน้าไปที่วัดร้างนะ
อยู่ที่เมนท้ายหมู่บ้านห่างจากร้านมือถืออันนี้สักห้ากิโล
หนึ่งครั้งบังคับให้เด็กนั้นดื่มเหล้าขาวไปสามขวดเสพยาบ้าเข้าไป
เด็กก็ไม่ยอมขัดขืนนะฮะพอเสร็จตรงนี้เสร็จปุ๊บ
ห่างจากจุดแรกหกร้อยเมตรแล้วก็กระทำแบบนั้นอีกหนึ่งครั้ง
ระหว่างที่ทำอยู่ใช้มีดขู่เด็กเอาไว้ด้วย
กว่าพ่อเด็กจะส่างเมาขึ้นมาจะมารู้ตัวกับสี่โมงเย็นเข้าไปแล้วคุณผู้ชม
ลูกถูกพาไปทำไม่ดีไม่ร้ายกันไปสองครั้งไปแล้ว
สำหรับในอ้วนเนี่ยนะฮะประวัติเขาเนี่ยโชคโชนมากนะ
ทั้งเรื่องของข่มขืนลักทรัพย์ยาเสพติดถูกจับติดคุกแล้วหลายครั้ง
ตอนนี้ยังคงปิดล้อมพื้นที่อยู่แต่ยังไม่เจอตัว

ถ้าคุณผู้ชมเห็นลักษณะผู้ชายแบบนี้เขาเป็นผู้ต้องหา
ขอนแก่นก็ดีรีบแจ้งตำรวจในท้องที่โดยด่วนนะครับ
กับตำรวจแล้วก็รายงานกลับมาว่า
ชาวบ้านเห็นคนคล้ายในอ้วนเนี่ย
ไปขอข้าววัดกินนะฮะที่วัดโคกสง่าอยู่ที่อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชายภูมินะ
และเช้าวันนี้ก็มีคนเห็นคนคนนี้หน้าตาคล้ายกับในอ้วนเนี่ยไปขอข้าวกับแม่ชีที่วัดโคกสูง
อยู่ที่อำเภอมันจากคิรีที่จังหวัดขอนแก่นแล้วด้วยนะครับ
ชาวบ้านก็บอกว่าตอนนี้ลูกหลานภาวะมากเลยกลัวในอ้วนจะย้อนกลับไปก่อเหตุ
หรือจับใครเป็นตัวประกันหรือจะไปก่อเหตุซ้ำไปข่มขืนใครเขาอีก
เพราะว่าก่อเหตุมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนนะ
ถ้าเกิดว่าใครเจอบ่อแสรีบแจ้งตำรวจโดยด่วนเลยนะครับ